หลายคนเห็นภาพแล้วล่ะว่ามันมีจดหมายปริศนาฉบับหนึ่ง
เขาบอกว่าเหมือนกู้ภัยไปเจอถุงถุงพลาสติกที่ในนั้นเนี่ยมีพวงมาลัยดอกไม้มีดอกบัวมีส้มมีชมพู่
แล้วมีนี่ค่ะ จดหมายแบบนี้นี่
อันนี้เราไม่ได้ไปถ่ายเอกสารมานะครับคุณผู้ชมฮะ
นี่คือเอกสารจริงที่อยู่ในที่เกิดเหตุ
แล้วก็จริงกู้ภัยไปเห็นมีแขวนผลไม้ไว้ด้วย

ปรากฏว่าเปิดไปเปิดมาเจอจดหมายฉบับนี้
ซึ่งในจดหมายก็มีเนื้อความบอกว่า
ให้เพื่อนคุณแตงโมที่เป็นผู้หญิง

ทำพิธีตามที่เขาเขียนเอาไว้เนี่ย

ตอนนั้นเนี่ย คุณเต้มงคลกิจค่ะ

ก็เลยพากันออกไปทำพิธีเพราะ
ตอนนั้นเนี่ยพอดีไม่มีผู้หญิงอยู่ตรงจุดนั้น

พาไปทำพิธีตามที่จดหมายได้เขียนเอาไว้
เอาลองไปดูเหตุการณ์ช่วงนั้นกันหน่อยนะคะ
ความเชื่อทางศาสนานะครับผมก็ซึ่งน้องแตงโมเองก็ก็เป็นคนศาสนาคริสต์นะครับผมครับ ครับก็นี้นำทีมโดยคุณภคอรชีวนันท์นะครับ ผมก็เป็นนางเอกช่อง
เจ็ดเหมือนกันนะครับก็เปิดทางเพราะว่าต้องเป็นผู้หญิงทำเท่านั้นนะครับในคาถาของ
ศาสนาคริสต์แจ้งแจ้งบอกไว้ต้องเป็นผู้หญิงนะครับก็ซึ่งก็ นำทีมโดย

แล้วก็ทำพิธีกรรมได้เสร็จสิ้นแล้วนะครับ

ทำพิธีทางศาสนาคริสต์ที่กลางแม่น้ำเจ้าพญานะครับ
หลังจากนั้นไม่นานนะก็พบนะก็พบครับ
ตกลงตกลงแซ็กไม่มีชีวิตแล้วใช่ไหม

ตกลงตกลงเสียชีวิตแล้วนะครับ

นี่ค่ะคือช่วงเวลานะตอนนั้นน่ะนะคะ
ทีนี้ย้อนกลับไปหน่อยคุณผู้ชมค่ะถ้าย้อนไปตอนช่วงเช้าเนี่ย
คืออย่างที่คุณนัทพงศ์บอกไว้ว่ากู้ภัยเนี่ยบอกว่ามีคนเอาพวงมาลัย
เป็นพวงมาลัยดอกไม้ดอกบัวส้มแล้วก็ชมพู่มาวางไว้
แล้วก็เขียนกระดาษจดหมายฉบับนี้ค่ะ
บอกว่าขอให้ผู้หญิงเป็นคนทำพิธีโรยดอกไม้แล้วก็พวงมาลัยลงไปในน้ำ
บอกว่าตรงจุดที่วางอยู่เนี่ยใกล้กับท่าเรือพิบูลสงคราม
ไม่รู้ว่าใครเป็นคนเอามาวางไว้แล้วก็ไม่รู้ว่ามาวางไว้ตอนไหนค่ะ
ทางกู้ภัยก็เลยพอดีเจอคุณเต้อยู่ตรงนั้นก็เลยส่งมอบสิ่งของทั้งหมดให้กับคุณเต้นะคะ
แล้วก็ให้กับคุณพักขออนด้วยที่เดินทางมาร่วมสังเกตการณ์
แล้วพี่ทีมกู้ภัยก็เลยอะไหนก็พอดีมีผู้หญิงอยู่ตรงนั้น
ตามที่เขียนบอกเอาไว้ในจดหมายพอดีก็เลยรบกวนให้คุณพระคอนเนี่ย
ช่วยทำพิธีตามที่เขียนเอาไว้คือโรยดอกไม้
คืออย่างที่บอกว่าณตอนนั้นเนี่ยเขาบอกว่าทำอะไรได้ก็ทำ
มันไม่ได้เหลือบากกว่าแรงอะไรทำแล้วไม่ได้เสียหายอะไร
ก็เลยลองทำดูนะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่าพอหลังจากที่มีการโรยดอกไม้ไป
ตามที่เขียนตามจดหมายเนี่ยสักพักหนึ่งก็พบร่างของคุณแตงโมค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทั้งคุณเต้แล้วก็คุณพระคออนก็บอกว่า
เสียใจกับเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นนะคะ
เพราะก็มาติดตามสถานการณ์อยู่ตั้งแต่เมื่อวานแล้วเหมือนกัน

คุณเต้บอกว่าเออจริงเมื่อคืนก็นอนไม่หลับเหมือนกัน
ตื่นเช้ามาเห็นบอกว่ามีอาการปวดเมื่อยเนื้อตัวด้วย
แล้วก็เหมือนกับได้กลิ่นเหม็นแล้วก็รู้สึกขนลุกตลอดเวลา
เลยตัดสินใจชวนกันไปทำบุญที่วัดค้างคาวแล้วก็วัดสร้อยทองค่ะ
ระหว่างทางก็เลยแวะมาดูเหตุการณ์ที่ท่าน้ำพิบูลสงคราม
แล้วก็เลยจับพลัดจับผลูมาร่วมทำพิธีนี้นะคะ คิดว่าทำไมกู้ภัยถึงได้มาให้เราทำ ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าในแบบนี้มันแบบนี้มันต้องให้พ่อ
เขาพ่อแม่หรือพี่น้องเขาทำ มาให้พวกพี่ไม่ได้ พี่ก็ปฏิเสธไง แต่เขาขยันขยอพี่จะไปแล้วไง เขาก็บอกว่าในฐานะที่พี่เป็นตัวแทนของประชาชนทำได้

ที่เป็นดาราวีดีโอเหมือนกับน้องแตงโมเป็นรุ่นพี่สามปี

แต่เราก็ไม่รู้หรอกเนาะว่าที่ทำไปที่
ที่ที่เราทำตามคำแนะนำ

แต่โป๊ะมันขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลง
เราเชื่อว่าสิ่งที่เราได้บอกกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์

วิญญาณที่ยังไม่มีใครเอาไปเอาไปทำบุญทำให้ไปผุดไปเกิดเนี่ย

ก็อย่างที่คุณเต้ให้สัมภาษณ์ไปเมื่อสักครู่
เธอก็เป็นนักแสดงช่องเจ็ดแล้วก็เป็นคนที่ทำพิธีค่ะ
เธอบอกว่าก่อนทำพิธีเนี่ยก็มีการอ่านในจดหมาย
ที่มีคาถามีคำอธิษฐานนะคะ
เธอก็ได้อธิษฐานเหมือนกันขอให้น้องไปสบาย
แล้วก็อยากให้พบคุณแตงโมเร็ว
เพราะว่ากู้ภัยแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็เหน็ดเหนื่อยในการค้นหา
เพราะว่าก็ทำงานกันอย่างเต็มที่
เธอบอกว่าเธอก็ได้ไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะคะ
ไล่ตั้งแต่ท่าน้ำนนไปจนถึงสะพานพระรามเจ็ด
จนกระทั่งตัวเธอกับคุณเต้ไปจุดทูปที่กลางแม่น้ำ
เธอบอกว่าเธอเองก็ประหลาดใจเหมือนกันกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะคะ
ส่วนอีกคนนึงที่ต้องบอกว่ามาเกาะติดตั้งแต่
วินาทีที่รู้ว่าคุณตังโมเกิดอุบัติเหตุ
คือคุณแอนนาคุณแอนนาทีวีภูนะคะ

มีการเขียนไว้ด้วยว่าแบบฝากถึงเพื่อนที่รักแตงโมคุณฮิปโป
หรือว่าเพื่อนคนไหนก็ได้คือมีการเอ่ยชื่อคุณฮิปโป

ซึ่งคุณฮิปโปบอกว่าไม่ได้รู้เรื่องนี้มาก่อนเหมือนกัน
คือก็ไม่รู้ว่าทำไมชื่อเธอถึงไปอยู่ในนั้น
ถึงเป็นจุดหมายปลายทางของจดหมายฉบับนี้

แล้วก็ไม่เคยเห็นจดหมายฉบับนี้มาก่อน
แล้วก็ไม่รู้จักคนที่ฝากจดหมายฉบับนี้มาด้วย
แต่ว่าสำหรับส่วนตัวถ้าเอาความเชื่อส่วนตัวของคุณเทปโปเองอะ
เธอบอกว่าเธอก็เชื่อในเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เหมือนกันค่ะ
เราเชื่อเรื่องพวกนี้ไหมคะ
คืออย่างพวกเราเชื่ออยู่แล้วเราเป็นพุทธ

โมเป็นคริสที่เวลาออกรายการอะไรก็ตาม

ใช่แล้วก็ไม่เชื่อใน

เรื่องวิญญาณเรื่องผีสางเทวดา

โมบอกว่าไม่ไปไม่ชอบ

ถ้าใครที่เป็นคนที่ศาสนาคริสต์แล้ว

อันนี้บอกเราได้เพราะว่าเราเป็นพุทธเรา

อันนี้แนะนำเรามาได้เลยค่ะ ซึ่งอันนี้เป็นคำให้สัมภาษณ์ก่อนที่จะมีการไปทำพิธีแล้วก็พบร่าง ครับ